สำหรับเรื่องร้องเรียนนะคะเขาบอกว่ามีแยกแยกหนึ่งที่จังหวัดกาญจนบุรีเนี่ย
แยกชุกโดนเขาบอกว่าช่วงนี้เนี่ยเกิดอุบัติเหตุหลายครั้ง
คือชอบมีรถหลุดโค้งมาแล้วที่สำคัญตรงที่หลุดโค้งแล้วชอบรถเกือบพุ่งเข้าไปเนี่ย
เป็นบ้านที่มีคนอยู่อาศัย สาวคนที่อยู่ในบ้านรู้สึกว่าไม่ปลอดภัย ค่ะ
อยากจะให้หน่วยงานเนี่ยมาแก้ไขเรื่องราวของถนนค่ะ
นี่ค่ะ เป็นคลิป ค่ะ โอ้โฮ โอ้ย ภาพเหตุการณ์หลุดโค้งนะคะ ใช่ค่ะ สังเกตว่าเราเอามาให้ดูถึง สอง คลิปนะคะ อุ้ยหลายคันเลยเนาะ
ภาพแรกคลิปแรกเนี่ยเป็นรถเก๋งสีดำแหกโค้ง
พุ่งเข้าชนร้านข้างทางได้รับความเสียหาย
ส่วนอีกคลิปหนึ่งก็เป็นจากภาพจากกล้องวงจรปิดอีกตัวนึงนะคะ
ขณะรถพลิกอัพแหกโค้งพุ่งเข้าชนเสาไฟฟ้าข้างทางบริเวณจุดเกิดเหตุค่ะ
สาวเจ้าของบ้านต้องนอนภาวะทุกคืนวอนหน่วยงานเข้ามาปรับปรุงโค้งสักที
โดยก็มีผู้เข้ามาแสดงความคิดเห็นวิพากษ์วิจารณ์นะคะว่า เอ๊ะ จริงๆ แล้วไม่ใช่ความผิดของถนนหรือเปล่า
เพราะว่าโค้งนี้เนี่ยมีมานานหลายสิบปีแล้วนะเมื่อก่อนไม่เคยมีข่าวอุบัติเหตุนะคะ
แต่ว่าเดี๋ยวนี้มีบ่อยก็เลยไม่น่าจะเกี่ยวกับการสร้างถนนแต่เป็นที่คนขับรถมากกว่าหรือเปล่า
ทีมข่าวสายตรวจโซเชียลไทยรัฐทีวีค่ะได้ติดตามเรื่องนี้ไปยังร้านเซนส์เจิดศักดิ์กาญจนบุรี
ทราบว่าโค้งนี้เนี่ยเป็นโค้งหักศอกนะคะอยู่บริเวณสามแยกชุกโดน
ทำให้เกิดอุบัติเหตุบ่อยเดือนละ สองถึงสาม ครั้งเลยค่ะช่วงเวลากลางคืน
โดยรถยนต์ส่วนใหญ่เนี่ยขับมาด้วยความเร็วไม่ทันระวังก็เลยแหกโค้งมาชนกระถางต้นไม้
แล้วก็เสาไฟฟ้าที่รอรับอยู่ข้างทางก็เลยอยากวอนให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ย
เร่งแก้ไขปัญหานี้โดยเร็วนะคะ
โค้งอันตรายมีหลายจังหวัดหลายที่เหมือนกัน
บางจุดที่มันเป็นมุมที่เกิดอุบัติเหตุบ่อยๆเนี่ยก็น่ากลัว
จริงถ้าเห็นโค้งเนี่ยชะลอความเร็วก่อน น่าจะสบายใจที่สุดอะ
ใช่น่าจะเกี่ยวกับสภาพเบรกสภาพยางด้วยนะคะ
หลาย อย่าง ตรวจสอบ เช็คสภาพรถบ่อยๆ บางทีใช้ไปเรื่อยๆ ไม่ได้ไม่ได้คิดว่ามีอะไรจริงๆ
เขาศึกไปแล้วเขาเสื่อมสภาพไปแล้วนะคะ